คุณค่ะพูดก็พูดอย่าหาว่าแซวเลยปกติเนี่ยเรื่องตัวเลขเรื่องลอตเตอรี่พี่ฮายเนี่ยทุ่มสุดตัว
มาคราวนี้สร้างบ้านใหม่ทุ่มยิ่งกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมนี่
ช่วงหลังเนี่ยถ้าเห็นแม่ฮายนะคะว่างจากการรีบเลยขับรถไปเลยปรีไปเลยหาอุปกรณ์ของตกแต่งวงตกแต่งบ้าน
กลัวไงกลัวว่าเดี๋ยวเออสร้างบ้านใหม่จะมีปัญหาโซฟาเอ่ยขนนกยูงเอ่ยเลือกให้มันโดนเอาให้สาแก่ใจแม่ฮายคุณค่ะ
ล่าสุดนี้นะคะเลิกดีห้าธันวาคมพี่ฮายเขาจะพาคุณแม่เนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่งานนี้ดีด้าสุดๆเลยค่ะ
ส่วนเลขที่บ้านหลังใหม่พี่ฮายเขากระซิบบอกแบบนี้กับบันเทิงไทยรัฐนะจะเป็นเลขอะไรยังไงนั้นแล้วห้าสิบล้านจริงหรือเปล่าไปฟังค่ะ
เดี๋ยวจะย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วเออเนี้ยบ้านใหม่เป็นไงบ้างก็ตอนนี้กำลังแต่งเนี่ยพอว่างเวลามีสักสองสามชั่วโมงก็ต้องวิ่งไปสั่งของแล้วก็ให้ช่างติดตั้งตรงนั้นชี้ตรงนี้คอยบอกตรงนั้นเนี่ยเป็นคนต้องซื้อของเองไม่อยากพลาดแล้วแจ๊ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่เคยทำอะไรครั้งเดียวเลยเขาย้ายเข้าแล้วค่ะเดี๋ยวย้ายเข้าวันวันที่ห้าเนี่ยค่ะ
พี่ฮายจะโพสต์ไหมคะเผื่อหนูจะได้ติดตาม

เดี๋ยวโพสต์นะจ๊ะส่วนไอ้ห้าสิบหกสิบล้านอะไรว่าไปเขาแอบกระซิบหลังไมค์กับแจ๊กกะลีนมา
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวห้าโมงเย็นวันนี้
อยากให้คุณผู้ชมนะคะรอดูหน้าจอของไทยรัฐทีวีจริงค่ะ
กับรายการมูเตลูของเราคุณผู้ชมค่ะ
คชาพาพาไปดูนั่นเองนะคะ
สายมูห้ามพลาดจริงค่ะพี่มดดำแล้วก็หมอบี
ผู้สื่อวิญญาณบอกเลยว่าหมอบีคนนี้เด็ดมากนะคะคุณค่ะ

ปฏิหารแล้วก็เรื่องราวสุดเหลือเชื่อเลย
รวมทั้งคำทำนายเกี่ยวกับโรคระบาดครั้งใหญ่ด้วย
แล้วไปพูดคุยกับผู้ที่มีประสบการณ์ตรง
จนช่วยชีวิตให้ชีวิตของเขาเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตมาได้โอ้โหอัศจรรย์เหลือเกิน
พวกเขามีวิธีบูชาหรือว่าขอพรอย่างไรให้สำริดผล
ห้ามพลาดนะคะของแบบนี้เนี่ยถ้าจะนับถือต้องไหว้ให้ถูกต้องตามหลักเลยนะจ๊ะ
ถึงจะแบบประสิทธิผลมันได้สูงสุดต้องติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะแหมแค่พูดแค่นี้ก็ขนลุกแล้วนะคุณผู้ชมนะ